ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะมีคุณลุงท่านหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
คุณลุงแล้วก็จักรยานสีแดงคู่ใจแม่ขับมาอยู่ดีปั่นจักรยานมา

กุ้งเรียกดิน่ะ เป็นไรหรือเปล่า

อะ เป็นอะไร ไม่เป็นไรหรอก อาการผม
ของเขาเลย แล้วสภาพเนื้อตัวก็เลอะไปด้วยโคล ครับ
นะคะนอนอยู่แบบนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาผ่านมาตอนเช้าเขาเห็นเขาก็มองว่าเอ้ย
คุณผู้ชมดูนะคะจักรยานก็ล้มคว่ำอยู่คุณลุงเองก็ไม่ค่อยมีสติสุดท้ายปลุกตื่นค่ะใจหายใจคว่ำหมด
ชาวบ้านบอกว่านึกว่าลุงนอนตายอยู่ตรงนี้หรือว่าโดนรถชนแล้วนะคะ
พอมาสอบถามดูว่าคุณลุงทำไมคุณลุงถึงแบบมานอนอยู่แบบนี้
คุณลุงบอกว่าอ๋อคือเหมือนกับแบบลุงอะลุงเมาไง
ท่าทางลักษณะคล้ายคนเมาแล้วลุงปั่นจักรยานไม่ไหวแล้ว

เพราะว่าถ้าปั่นต่อไปเนี่ยคงจะไม่ถึงบ้านนะคะ
แต่นอนอยู่แบบนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ตกอกตกใจอยู่เหมือนกัน

ทีนี้คุณผู้ชมคะเหมือนกับจุดนี้ที่นอนอยู่ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้
เขาบอกว่าจุดที่คุณลุงนอนอยู่เนี่ยมันห่างจากจุดตัดทางรถไฟของบ้านโคกมะเมียน
ในพื้นที่จังหวัดสุรินเนี่ยสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ชาวบ้านเขาก็กลัวว่าโอ้โหถ้าไปนอนอยู่ตรงนั้น

ทีนี้ชาวบ้านก็บอกว่าคุณลุงคนนี้ค่ะ
คนแถวนี้จะรู้จักเขาดีในนามว่าลุงชา
ลุงชาจะมีพฤติกรรมแบบนี้แหละค่ะ
เมาไม่เว้นแต่ละวันเมาทุกวันเมาทีไรก็จะมีวีรกรรมเยอะตลอด
อย่างล่าสุดเนี่ยมานอนแบบโอ้โหนึกว่าแกล้งตายชาวบ้านบอกแบบนั้นนะคะ
คือชาวบ้านแถวนี้เขาก็เหมือนกับเห็นเป็นภาพชินตาแล้วแหละ
แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นห่วงเพราะว่าเห็นแบบนี้ก็ตกอกตกใจ
เพราะว่ากลัวคุณลุงจะไม่ปลอดภัยนะคะ

บ้านไหวไหม เหรอ อ๋อเมาประจำ รอบนั้นแกก็ล้มตรงนู้นหนูก็เป็นคนยกแกเหมือนกัน อ๋อ แล้วบ้านแกอยู่แถวนี้ไหมคะนี่
คือบ้านแกอยู่แถวนี้ไหมบ้านอยู่แถวนี้นะคะ

อันนี้ชมพู่ฝากลูกหลานของลุงชาดูแลหน่อยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โหสุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้นะ
วันที่ไปปลุกลุงชาคุณผู้ชมรู้ไหมลุงชาสุดท้ายไม่กลับบ้าน
ขอนอนจนกว่าจะส่างเมาแล้วค่อยจะขอขี่จักรยาน
ปั่นจักรยานกลับบ้านต่อนะคะชาวบ้านก็บอกอะลุงนอนได้นะ
แต่อย่าไปอยู่กลางถนนนะเดี๋ยวรถชนนะคะ
นี่แหละค่ะพี่ก๊อฟเมาแล้วก็เฮ้ยเมาธรรมดาโลกไม่จำนะครับ
นอนธรรมดาก็โอ้โหนอนยังไงให้เป็นตำนาน
ชาวบ้านนึกว่าแกล้งตายใครที่ชอบดื่มก็ระวังกันหน่อยนะคะ